การนี้แน่นอนนะฮะมีผู้ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนไปในบัญชีของทางจังหวัดนครราชสีมาเยอะมาก
ลุห้าสิบล้านไปเรียบร้อยท่านผู้ว่าก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินก้อนนี้ไปจ่าย
ให้กับญาติของผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาทเพราะว่าเงินนั้นมันสูงตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้แล้ว
แล้วก็จะปิดรับบริจาควันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงประชาชนที่จังหวัดนครราชสีมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากในช่วงของเย็นวันที่แปดต่อเนื่องเช้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์
โดยบ่ายวันนี้ท่านผู้ว่าเองได้นำเงินสดจากการบริจาคของประชาชนมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ราย
เพิ่มเติมอีกลายละเจ็ดแสนบาทให้ครบหนึ่งล้านบาท
เนื่องจากว่าก่อนอันนี้ให้ไปแล้วรายละสามแสนบาท
นะครับก็เบ็ดเสร็จก็เป็นหนึ่งล้าน
โดยมติที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบ
ได้ออกหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาท
ณีผู้บาดเจ็บประกอบด้วยพิการถาวรหนึ่งล้านบาท

บาดเจ็บหนักสองแสนบาท

บาดเจ็บเล็กน้อยไม่เกินสามหมื่นบาท
ท่านผู้ว่าเองก็บอกว่ายอดเงินบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนั้น
ที่มีการให้โอนเงินผ่านบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ

หลามมากล้นหลามมาก

ทะลุเจ็ดสิบล้านหรือยังนะ

ตอนนี้จ่ายให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไปแล้ว

คงเหลือในบัญชีห้าสิบแปดล้านกว่าบาท

เวลาสี่โมงเย็นของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
แล้วถ้าเกิดมีเงินเพิ่มมาก็จะไปจ่ายให้กับผู้ที่ประสบเหตุกันต่อไป
ให้เป็นไปตามความตั้งใจของทุกคนที่ร่วมบริจาคไป
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคมาณโอกาสนี้ด้วยแล้วกัน
อันนี้เป็นเลขบัญชีเราขอให้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดรับบริจาคไป ค่ะ
ก็เลขบัญชีครับ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ธนาคารกรุงไทย
เป็นกำลังใจคือเงินมากแค่ไหนมันไม่สามารถเรียกกลับคืนชีวิตที่เสียไปได้
แต่ว่ามันทำให้คนอยู่สามารถจะอยู่ต่อไปได้